จุดพักรถของแขวงการทางของเพชรบูรณ์

เอาก้อนอิดมาปลาใส่ห้องน้ำ

กระจัดกระจายไปหมดเลยลองดูนี่ฮะ
กล้องวงจรปิดจับภาพได้ชัดเจนเลยมาแล้ว โอ้โหเดินมาเสียทรงมาก

เห็นมือไหมเห็นมือไหมคนปกติจะไม่เดินทรงนี้เท่าไหร่ ดูนะดูนะดูนะหาอะไร หาอะไร
ในมือมีแล้วมั้งเนี่ยปลาแล้ว ปาบเข้าไป

ปังอีกนี่ไงคะฝีมือของเขา

แตกไปด้วย โอ้ปลาแรง แตกโอ้โหแตกหนักเลยนะคะ

เนี่ยคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นสักประมาณตีหนึ่งของวันอังคารที่ผ่านมา
ผู้ชายคนนี้เห็นไหมไม่ใส่เสื้อใส่แต่กางเกงสีแดงมานะ
ท่าทางเหมือนกับคล้ายกับคนเมาไหม
เนี่ยมาที่บริเวณห้องน้ำภายในลานจอดรถของจุดพักรถบ้านโตก
แขวงทางหลวงเพชรบูรณ์ที่หนึ่งริมถนนสาย
สระบุรีหล่มศักดิ์ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ครับ
ทีนี้ผู้ชายคนนี้คุณผู้ชมเห็นพฤติกรรมไปแล้วแหละ
นอกจากซิงค์นอกจากห้องน้ำแล้วนะ
ป้ายบอกจุดพักรถก็พังเหมือนกัน
ไปตรวจสอบเพิ่มเติมหลังจากที่มันเกิดคลิปนี้ออกไปแล้วนี่ค่ะ
ลองดูหน่อยว่าไปเจออะไรบ้างคือไม่ต้องพูดถึง
ในคลิปเมื่อสักครู่เห็นแล้วแหละว่าห้องน้ำเนี่ย
ซิงค์เนี่ยแตกระจายเลยนี่ค่ะป้ายบอกทางจุดพักรถ
ก็โดนเหมือนกันนะคะไปพบว่า
ไปพบก้อนอิดปูพื้นตกอยู่สามก้อน
ก็เลยคิดว่าไอ้สามก้อนนี้แหละค่ะ
ที่ชายคนดังกล่าวเนี่ยเอามาปลา

นี่ถ้าเกิดโดนคนนี่สลบนะ

อันนี้ต้องชื่นชมตำรวจไปแกะรอย
จากกล้องวงจรปิดแล้วจนกระทั่งไปสืบทราบ
ว่าผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายพงศิริจันฉาย
อายุสามสิบสองปี ในภาพวงจรปิดเนี่ย
คือไม่ได้ปิดบังใบหน้าอะไรเลย ไม่เลย
เดินมาโทงแบบเมื่อสักครู่เนี่ย เออแมสไม่ใส่ฮะ แมสก็ไม่ได้ใส่ด้วยไหม
ค่ะนั่นแหละค่ะไปจับกลุ่มตัวมาได้รู้ไหมคะเจ้าตัวสารภาพบอกว่าไง
ยังไงฮะ ฟังเหตุผลค่ะว่าทำไมถึงโอ้ระบายอารมณ์ได้เบอร์นี้
ก็โมโหไงโมโหเมียไง อ่าเดี๋ยวโมโหเมีย ไปลงที่ซิงค์
ไปลงที่ซิงค์ เออ โอ๊ยแล้วพี่ทำอย่างนี้ทำไมเนี่ย
ดื่มเหล้ามาด้วย อันนี้ประเด็นหลักเลยทีนี้ดื่มเหล้าประกอบกับว่าโมโหเมียเลย ครับ
ด้วยความโกรธเดินออกจากบ้านมาเรื่อยมาเรื่อยจนกระทั่งมาที่จุดเกิดเหตุ
จากนั้นก็ไปเอาก้อนหินลักษณะเป็นหินแข็งๆอะ เออก้อนหินไปขว้างไปทุบทำลายข้าวของต่าง อ่าครับ
เพื่อระบายอารมณ์ เพื่อระบายอารมณ์โกรธ อ๋อ พอระบายอารมณ์ไปอยากรู้จังเลย
พี่เขาหายโกรธไหมเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่แน่ๆเดินกลับบ้าน ครับ
พอระบายอารมณ์เสร็จปุ๊บเดินกลับบ้านจนกระทั่งมาถูกควบคุมตัวได้ในที่สุดเนี่ยนะคะ
ทีนี้ผู้ต้องหารายนี้ค่ะคุณผู้ชมทำลายทรัพย์สินราชการก็เลยมีความผิดนะคะ
ข้อหาทำให้เสียทรัพย์ทำลายทรัพย์สินของผู้อื่น
โทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกินหกหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
แล้วก็ผิดข้อหาบุกรุกอสังหาริมทรัพย์ของผู้อื่นด้วยนะคะมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี
หรือปรับไม่เกินสองหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับเป็นไง
เครียดเพิ่มหรือ หายเครียดคะโดนข้อหาเข้าไป ทั้งคุกทั้งปรับเลย นะ เออ เออ นั่น น่ะสิ เออ ครับ อืม ครับ